ดูเรื่องนี้ที่จังหวัดพัทธลุงค่ะคือบ้านหลังนี้เนี่ย
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอยู่ในบ้านดี

แล้วมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาที่หน้าบ้านอืม
แล้วควักอาวุธสงครามขึ้นมายิงถล่มค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะมันมีร่องรอยเต็มไปหมดเลยที่เป็นรอยกระสุนปืน
ตามกำแพงตามผนังตามรถโอ้โหเพียบอะค่ะเดี๋ยวดูเรื่องนี้
นี่เป็นร่องรอยปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก นะคะ
คือมีจำนวนปลอกกระสุนตกอยู่ประมาณสิบเอ็ดปลอก
อยู่ที่หน้ารั้วบ้านของนายพาสกรหลินมาอายุสามสิบเก้าปี
คือทางด้านของคุณพาสกรเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรถแบ็คโฮด้วยนะคะ
อยู่ที่ตำบลควนขนุนที่จังหวัดพัทธลุง
แล้วก็ยังมีเจอร่องรอยกระสุนปืนตรงกำแพงบ้านสามจุด
ที่รถยนต์อีกสี่จุดฝาผนังบ้านอีกสี่ถึงห้าจุดอะ
คนร้ายสองคนอย่างที่บอกค่ะใช้อาวุธปืนสงครามยิงถล่มกลางดึกเลยที่ผ่านมานี่เอง
โชคดีนะไม่มีใครในบ้านได้รับบาดเจ็บค่ะ
นายพาสกรเจ้าของบ้านเล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุอยู่กันสี่คน
มีตัวเขานี่แหละมีภรรยาและมีลูกชายวัยยี่สิบปี
อีกคนคนเล็กลูกสาววัยห้าขวบ
ตอนนั้นเห็นรถจักรยานยนต์วิ่งเข้ามาแล้ว
คนนั่งซ้อนท้ายกระโดดลงจากรถแล้วกราดรัวยิง เอ็ม สิบหก ใส่บ้านเลย

คนร้ายขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ถามว่าเอาพี่พี่พาสกรแล้วมันเกิดอะไรขึ้นไปมีปัญหาอะไรกับใคร
เขาเล่าแบบนี้ว่าเขาเชื่อนะอันนี้ตัวเขาเชื่อ
ว่ามาจากอุบัติเหตุที่คือมีวันหนึ่งเนี่ยเขาอะนะคะ
เหมือนขับรถคือเข็นรถแบ็คโฮเนี่ยแล้วไปชนเข้ากับรถยนต์ของลูกผู้ใหญ่บ้าน
ซึ่งอยู่ในอำเภอป่าพยอมนั่นแหละค่ะเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง
คู่กรณีจริงก็มีการโทรมาข่มขู่เรียกเงินค่าเสียหายหลักแสน
ทั้งที่รถยนต์เนี่ยเสียหายแค่เล็กน้อย
คุณภาสกรบอกแบบนี้นะและยังมีการต่อรองค่าซ่อมกันไปว่าอ่างั้นขอห้าหมื่น
แต่ราคามันก็ยังสูงกว่าความเป็นจริงเขาก็เลยบอกว่าขอสักหลักหมื่นละกันนะ
แต่คู่กรณีบอกว่าถ้าไม่จ่ายมาก็จะไม่รับรองความปลอดภัย

ทีนี้ทางด้านลูกชายของคุณภาสกรค่ะอายุยี่สิบปีนะ

แล้วก็เล่าแบบนี้ตอนนั้นตัวเองนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นได้ยินแต่เสียงปืนปั้งปั้ง
รัวมาหลายนัดตกใจวิ่งเข้าไปหลบข้างในบ้านค่ะ

ล่าสุดวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดพัทธลุง
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง
หัวกระสุนอาวุธปืนได้เพิ่มอีกสองหัวตรงบริเวณรถยนต์ค่ะ
จะนำไปตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ว่าตรงกับปืนกระบอกไหน
และเคยใช้ก่อเหตุที่ไหนมาบ้างนะคะ
โดยตำรวจสภควนขนุนเดี๋ยวจะมีการเรียกคนในบ้าน
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะแล้วก็แกะรอยจากกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงคาดว่าน่าจะเป็นเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีค่ะ
เพื่อประกอบเป็นหลักฐานนะมีการเก็บรวบรวมวัตถุพยานบุคคลต่าง

และเดี๋ยวจะขยายผลออกหมายจับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
อืม นะคะ น่ากลัวมากเลย